ดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคราวนี้ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

ทีนี้ก็มีการซัดทอดไปถึงพ่อค้าที่เป็นพ่อค้ารายใหญ่
มีการนัดหมายเพื่อที่จะล่อจับล่อซื้อ
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาตีสามนัดหมายกัน

แต่พอเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละโอ้โหรีบหนีเลยค่ะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะรถกระบะก็ไปพลิกคว่ำ
เสียหลักพลิกคว่ำตกทุ่งนา
แล้วตัวคนที่จะมาขายยาที่จะมาส่งยาเนี่ยนะ
อาศัยจังหวะที่มืดเนี่ยตีสามไง
ก็เลยหนีขับรถหนีไปนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีการสนที่กำลังกันกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอวาปีปฐุม

อยู่ที่หมู่บ้านดงยางที่หมู่สามตำบลนาขา
อำเภอวาปีปฐุมที่มหาสารคาม
แล้วก็ไปคุมตัวนายอภินันอับมะทังอายุ ยี่สิบเก้า ปีเอาไว้ได้
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมาบอกว่านายอภินันเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมชอบไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปค้นทั่วบริเวณบ้าน
ไปเจอยาบ้าค่ะนี่ดูสิคะ

ซึ่งนายอภินันโยนทิ้งออกนอกหน้าต่าง
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้น
แต่พอเจ้าหน้าที่เขาไปเจอหลักฐานแบบนี้
ก็ต้องเก็บเอาไว้แล้วก็นำตัวนายอภินันไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าก็เจอสารเสพติดในร่างกาย
ทีนี้จากการสอบสวนนายอภินันก็รับสารภาพ
บอกว่าผมไปซื้อยาบ้ามามาจากนายอนุวัฒน์ปะกิลาพัง
อายุยี่สิบเก้าปีเขามีฉายาด้วยนะคุณ
ซึ่งเป็นชาวบ้านหนองไผ่ที่หมู่เจ็ดตำบลนาขา
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันกับนายอภินัน
แล้วก็เป็นพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญในเขตอำเภอวาปีปทุมเลย
พอเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อมูลสาวต่อไปแบบนี้แล้ว
ก็เลยต้องขยายผลล่อซื้อเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวนายอนุวัฒน์
ทีนี้ก็มีการล่อซื้อโดยการซื้อยาบ้าหกร้อยเมตร
ก็นัดหมายกันส่งยาบ้าที่บริเวณสามแยก
ระหว่างหมู่บ้านหนองไผ่กับหมู่บ้านหนองคลอง
ถึงเวลานัดหมายปั๊บตีสามค่ะคุณผู้ชม
นายอนุวัฒน์ก็ขับกระบะมาเลย
เป็นกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพานเจ็ดหนึ่งสามศูนย์มหาสารคาม

แต่พอมาถึงเจอเจ้าหน้าที่ค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่อุ้ยทีนี้นายอนุวัฒน์ก็ตกใจสิคะ
เลยขับรถพุ่งเข้าพุ่งเข้าเพื่อเปิดทางหลบหนี
ทีนี้กระบะคันที่ขับพุ่งมาเนี่ยนะ
เสียหลักพลิกคว่ำตกลงนาข้าวแล้วก็พังยับเยินเลย
ทีนี้พอกระบะพังค่ะคุณผู้ชม
นายอนุวัฒน์ทีแรกก็จะขับกระบะหนีต่อแต่ดูสภาพสิคะ
มันเป็นแบบนี้แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะขับหนีต่อไปยังไง
รีบออกมาจากรถตัวนายอนุวัฒน์เองก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วตอนนั้นมันตีสามกว่าฟ้ายังมืดอยู่เลย
ก็อาศัยความมืดหลบหนีไปได้
ตำรวจก็ไปค้นในรถกระบะไปเจอยาบ้าเนี่ยซ่อนอยู่อีกแปดสิบแปดเมตร
ก็ต้องยึดทั้งยายึดทั้งรถกระบะ
เอาไว้ตรวจสอบเห็นไหมสติ๊กเกอร์ข้างรถ

เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานตรวจสอบโรงพยาบาลในพื้นที่
จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหนหรือเปล่า
รวมถึงคุมตัวนายอภินันผู้ต้องหา
ที่ถูกจับกุมได้ส่งพนักงานสอบสวนสภนาคา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ